คุณผู้ชมฮะกลับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับ
ค่ะ เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมคะต้องมาตรวจสอบกันนะคะ
ล่าผัวใหม่เนี่ยลงมือยิงเมียนะ
แล้วเหตุการณ์นี้นะเพิ่งมาคบกันได้สองเดือนเองค่ะ
ลวงเมียไปยิงในสวนยางหลังจากนั้นนะก็เอาสร้อยข้อมือสร้อยคอ

จังหวะที่ญาติมาเจอผู้ตายอยู่เนี่ยนะร้องไห้แบบนี้เลยค่ะ
โอ้โหดูสิญาติกอดกันร้องไห้แล้วก็กรีดร้องแบบนี้

เพราะว่าญาติเขามาเจอศพนางกัลยาพลสมสายอายุสี่สิบห้าปี
โดนยิงอะค่ะกระสุนน่ะทะลุหน้าอกเลยแล้วก็โดนยิงที่กกหูข้างขวากระสุนฝังใน
จนเสียชีวิตอยู่ใกล้กับต้นปามริมถนนในหมู่บ้าน
ซึ่งอยู่ในพื้นที่อำเภอบางขันจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ

ตำรวจสภบางขันเนี่ยก็ไปตรวจสอบเจอเป็นปลอกกระสุนปืน
เจ้าหน้าที่เขาไปถามญาติว่าคิดว่าผู้ก่อเหตุน่าจะเป็นใคร
ญาติบอกว่าน่าจะเป็นสามีใหม่ของผู้ตายแน่เลย
นายชัยยาแสงมณีอายุห้าสิบสี่ปีเนี่ยเขาเพิ่งคบกันได้สองเดือนเองนะแล้ว
ฝ่ายชายเนี่ยเขาก็เป็นนักพนันด้วยหลังจากที่เขาก่อเหตุฆ่าภรรยาแล้วเนี่ย
ตัวของนายชายาคนนี้ในรูปคนนี้นะขับกระบะดีแม็กซ์สีดำ
ทะเบียนบใบไม้ฉอฉิงเจ็ดเจ็ดสามห้านครศรีธรรมราชของฝั่งภรรยานะ
ขับกระบะหนีไปซึ่งไปคุยกับลูกของนางกรยาผู้ตายค่ะ
ลูกสาวเนี่ยชื่อว่านางจิราพรบอกแม่น่ะเป็นนายทุนเงินกู้รายใหญ่
ที่คนในพื้นที่แถวนี้เขาจะรู้จักแม่ดีเลยก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยนะ
ตัวสามีใหม่ของแม่นายชายาเขามายืมรถเธอ
กระบะคันนั้นเป็นของเธอแล้วอ้างแบบนี้เดี๋ยวจะพาแม่ไปทำธุระหน่อย
แล้วลูกสาวก็บอกด้วยนะคะว่าก่อนหน้านี้สามีใหม่เนี่ย
เขาก็เคยทะเลาะกับแม่เรื่องหึงหวงแล้วเขาเคยพูดแล้ว
เดี๋ยวจะพาแม่ไปฆ่าอันนี้ครอบครัวได้ยินนะ
แต่คนในครอบครัวไม่คิดไงว่าจะลงมือทำแบบนี้จริง
ทีนี้ลูกสาวบอกด้วยตอนมาดูศพคุณแม่น่ะเห็นเลย
สร้อยข้อมือสร้อยคอที่แม่ปกติใส่ประจำ
ใส่ติดตัวเนี่ยนะสร้อยคอสองบาทสร้อยข้อมือสองบาทเนี่ย
หายไปเงินสดก็หายไปแล้วกระบะที่สามีใหม่ของแม่
มายืมกับฉันเนี่ยเขาก็เอาไปด้วยค่ะ

อืมเอ็นมา
เนี่ยค่ะที่ลูกสาวบอกว่าเขาเคยพูดว่าเดี๋ยวจะพาแม่ไปฆ่ายังหัวเราะกันอยู่เลยนึกว่าพูดเล่นน่ะนะคะ
ทีนี้ตำรวจบอกว่าเรื่องของปมในการฆ่าครั้งนี้
ยังไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงว่าสรุปแล้วเนี่ยทะเลาะกันเรื่องอะไร
แต่ว่าไปดูกล้องวงจรปิดค่ะคุณผู้ชม
ตัวนายชายาฝ่ายสามีใหม่เนี่ยนะ
พาผู้ตายไปกินข้าวที่ร้านที่อำเภอทุ่งสงศ์
แล้วจากการไปถามพนักงานในร้านนั้นน่ะพนักงานเขาก็บอกนะบอกว่าก็เห็นตอนที่นายชัยยาเนี่ยมากับนางกัลยาเนี่ยทั้งคู่ทะเลาะกันหลังจากนั้นมันก็กลายมาเป็น
ลดแบบที่เล่าไปอะค่ะแล้วความคืบหน้าเนี่ยผู้กำกับสภ.บางขันเองเขาบอกว่า
สารจังหวัดทุ่งสงศ์ตอนนี้อนุมัติหมายจับนายชายาแล้วนะคะ
ก็โดนข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ส่วนเรื่องของการชิงทรัพย์เนี่ยตอนนี้รวบรวมพยานหลักฐานอยู่
แล้วเดี๋ยวอาจจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติม
หลังจากที่จับกลุ่มตัวนายชายาได้
ถามว่านายชายาตอนนี้ไปอยู่ที่ไหน
ตำรวจเขาระดมกำลังกันค่ะไปไล่ล่าเลย
เพราะว่าไปเจอกระบะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอนี้
เป็นกระบะที่เขาขโมยมาขับหนีมา
จอดอยู่ข้ามจังหวัดนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าเขาฆ่าเมียเขาอยู่ที่นครศรีธรรมราช
แต่กระบะนี้มาจอดทิ้งไว้ในซอยหลังโรงเรียนลำทับประชานุเคราะห์ที่กระบี่ค่ะ
เพราะจริงตำรวจก็จะคุมพื้นที่สามจังหวัดนะ
เพราะว่าเป็นรอยต่อไม่ว่าจะเป็นที่นครศรีที่เกิดเหตุ
แล้วก็ต้องประสานกับตำรวจในพื้นที่จังหวัดตรังด้วย

ในการตามล่าหาคนร้ายเพราะว่าตรงจุดที่คาดว่าน่าจะหลบหนี

ใช่ค่ะแต่ทีนี้พอเจอรถกระบะแล้ว

ได้สิคะเพราะว่ามันมีกล้องหน้ารถคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบดูปรากฏว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะ
ตัวของผู้ตายเนี่ยก็คือนางกาลยาเนี่ยค่ะเขาทวงถามเรื่องเงินกับนายชายา
เพราะว่านายชายาสามีใหม่ติดค้างเงินเขาอยู่เป็นจำนวนมาก
ทีนี้ทะเลาะกันแล้วทะเลาะกันรุนแรงในรถด้วย
อันนี้เป็นสิ่งที่ภาพจากกล้องวงจรปิดคือได้ยินเสียงจากกล้องวงจรปิดจากกล้องหน้ารถนะคะ
แล้วจุดที่พบรถเนี่ยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาต้องไปทำงานกันต่อค่ะ
รอยต่อสามจังหวัดนี้นี่กระจายกำลังนะไล่ล่าตัวนายชายา
คิดว่าน่าจะจับกลุ่มตัวได้เร็วนี้แน่นอนนะคะครับ